คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แล้วมันมีประเด็นที่สังคมก็คาใจ
พี่กู้ภัยเขาก็คาใจ
เพราะว่าที่คุณแซนคุณแซนไปพูดประมาณว่า
เนี่ยกู้ภัยเนี่ยมาช้า
มาช้ากู้ภัยวันนี้ก็เลยเอาหลักฐานออกมา

รับแจ้งเหตุไม่ถึงสิบห้านาทีก็ไปถึงที่จุดเกิดเหตุแล้ว

ทางคุณแตงโมนั่นแหละเพื่อนคุณแตงโมนั่นแหละให้ข้อมูลไม่ชัดเจน

หลังจากเมื่อวานนี้ครับแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยืนยันว่า
กรณีของคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะฮะ คือกู้ภัยเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุช้า
ส่วนการจะเขียนชื่อเล่นเดิมคุณแตงโมใส่สมุด
เพราะว่าเธอเนี่ยจำไม่ได้เรื่องตอนที่เปลี่ยนชื่อใหม่
ไงเอาลองลองฟังดูฮะ
มีหลักฐานการโทรออกทุกอย่าง
คือทำทุกวิถีทางที่บอกได้ว่าอย่างน้อยก็ดีที่สุดในเวลานั้น
อันนี้ฉันก็ยังงงเลยค่ะว่าทำไมกู้ภัยไม่มีข้อมูล
เขาโทรมาถามข้อมูลจนเกินสามรอบ
มีหลักฐานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าพูดลอย

งงว่ากู้ภัยไปไหนคะในช่วงระยะเวลาแรกที่โทรมา

เอาฟังพี่กู้ภัยบ้าง
พี่กู้ภัยบอกว่าเอาเอาคลิปเสียงไปฟังกันแล้วกัน
ได้รับแจ้งเหตุตอนสี่ทุ่มสี่สิบสามนาที
ไม่ถึงสิบห้านาทีก็ไปถึงท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งแล้ว
ไฟล์เสียงนะครับ ที่
สามสูญหายในน้ำที่ใด ท่าน้ำพิบูลสงครามซอยหนึ่ง พิบูลสงครามซอยหนึ่งเหรอ ถูกต้องเลย ครับตรวจสอบข้อมูลในท่านก็แจ้งมีผู้สูญหายภายในน้ำพิบูลสงครามซอยหนึ่ง รับเป็นสองสี่สาม ยี่สิบสองสี่สามนะครับ
ก็คือสี่ทุ่มสี่สามนาที
คุณเบียร์ครับคุณเบียร์เป็นใคร

และเป็นนักประดาน้ำชุดแรกเลย

เขาเล่าบอกว่าเอาจริงนะพี่นักข่าว
ตอนนั้นทั้งมืดแล้วน้ำก็ไหลแรง

แต่ปัญหาที่เพิ่มเข้ามาก็คือเพื่อนของคุณแตงโมเนี่ย

ตอบไม่ได้ว่าคุณแตงโมตกน้ำตรงไหน
นี่ดูมือดูมือนะตกน้ำตรงไหนกันแน่
คนในเรือนะคุณเบียบอกชี้กันไปคนละทิศคนละทาง อืม

จนพี่เขาต้องเอาเจ็ดสกีลงไปหาจุดตกกันเอง
แล้วถึงจะไปดำน้ำงมหาคุณแตงโม
คือเขาบอกว่ายอมรับรู้สึกไม่ดี
ที่เพื่อนคุณแตงโมพูดแบบนี้นะครับทั้งที่กู้ภัย
พยายามอย่างเต็มที่ต่อเนื่องสามวัน

เรือของเพื่อนคุณแตงโมที่ลอยลำอยู่ในน้ำเนี่ย
แต่ไม่ช่วยค้นหาจนถึงที่สุด

อืมให้พี่นเรศเขาถามดีกว่า
นะครับมันก็รู้สึกแบบไม่โอเคเท่าไหร่กับ

แต่เขาอาจจะไม่ไม่ได้
เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบชัดเจนหรืออะไรก็คืออาจจะแค่นั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีอะไรที่มายืนยันว่าเขาไปเร็วหรือไปช้า
ส่วนผมมันมีไงเพราะผมถ่ายตลอด ผมเก็บข้อมูลไว้ตลอด ผมแค่มีหลักฐานจะบอกพี่เขาว่าพวกผมไม่ได้ไปช้านะ
จะเร็วจะช้าข้อมูลมันมีบอกอยู่ว่าเพราะอะไร
ที่ทำให้ที่ทำให้พวกผมได้ทำงานกันช้า แล้วพอพวกผมทำงานสำเร็จปุ๊บกลายเป็นมาพูดว่าพวกผมไปทำงานช้า
แต่พวกผมอยู่กันสามวัน คุณหายไปตั้งแต่คืนแรก
ตั้งแต่ชุดประดาน้ำชุดแรกออกจากฝั่งคุณหายกันไปเลย แค่นั้นเอง อืม อืม ล่าสุดครับ แซนออกมาแล้ว แซนยอมรับว่าพูดกับกู้ภัย พี่กู้ภัยไม่สุภาพนะฮะเพราะว่าคลิปมัน มันก็รู้สึกแบบ
บางช่วงบางตอนที่มีการทำท่าทางไม่พอใจนะ
คือเธอบอกเจ้าหน้าที่ถามเยอะ
เธอก็ตกใจเหลือเกินตอนนั้นนะขอ

บอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นกู้ภัยเป็นชาวบ้าน
ไม่เห็นจะมีอุปกรณ์การช่วยเหลือมาเลย
แล้วคิดว่ากู้ภัยทางน้ำก็ควรจะมาเรือ

เธอบอกเธอก็เลยไม่รู้ว่าเป็นกู้ภัยครับคุณผู้ชมครับ
คดีนี้ก็คงจะอยู่ในการจับตาของคุณผู้ชม

จนกว่าจะได้คำตอบที่คลี่คลายออกมาให้หายคาใจนะคะและ